สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเมืองไทยของเราเจอสภาพอากาศหลายรูปแบบเลยทีเดียว
ทั้งฝนทั้งลมทั้งความหนาวเย็นรวมไปถึงเรื่องของแดดที่ร้อนจัดในตอนกลางวัน
จากในเมืองไทยแล้วโลกของเราใบนี้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

การเปลี่ยนแปลงบางอย่างนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
มาเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เป็นปรากฏการณ์ทานน้ำแข็งที่เกิดขึ้นบริเวณนอกชายฝั่ง
มีความยาวกว่า ห้า กิโลเมตร ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวทุกๆปี
ก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาล่องเรือชมความสวยงามของทาน้ำแข็ง
แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับปีนี้ทาน้ำแข็งมาช้ากว่าปีก่อนสามวัน
และถ้าหากนำไปเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยแล้วปรากฏว่ามาช้ากว่าถึงสิบวันเลยทีเดียว
โดยก้อนน้ำแข็งที่คุณผู้ชมเห็นนี้มีความหนาประมาณหนึ่งเมตรกว้างสิบเมตร
การว่าท้าน้ำแข็งเหล่านี้จะค่อยลอยเข้าสู่ฝั่งภายในสัปดาห์นี้นะครับ
จากญี่ปุ่นครับไปที่ชิลีกันหน่อยครับ
ซึ่งสามารถที่จะบรรจุน้ำได้มากถึงคราวละสี่สิบสองตันเลยทีเดียว
บรรจุน้ำรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับบินตรงไปที่ชิลี
เพื่อช่วยกันดับไฟป่าที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ในบริเวณตอนกลางของชิลีนะครับ
ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะควบคุมได้แล้ว หกสิบห้า จุด
แต่ว่าตอนนี้ยังเหลืออีกจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้น
ไปดูที่เปรูกันบ้างนะครับเจอน้ำท่วมอย่างหนักเลยทีเดียว
และล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกคนในกองดินกองโครนนะครับ
แคว้นอาเรกีปาซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของเปรู
รัฐบาลเปรูต้องประกาศภาวะฉุกเฉินหลายพื้นที่
ซึ่งทางภาคใต้ของประเทศต้องประสบกับปัญหาเหล่านี้
และที่สำคัญก็เป็นอุปสรรคต่อการสัญจรใช้รถใช้ถนน
ทำลายพืชไร่อาคารสะพานพังเสียหายหลายแห่งเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันพลเรือนระบุนะครับว่าตอนนี้มีประชาชนถึง สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า คน
ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทธกภัยในครั้งนี้นะครับ

ต้นปีที่ผ่านมาอย่างที่ได้เห็นภาพข่าวอย่างที่ได้ติดตามกันนะครับ
ตอนนี้ เก้า จังหวัดอยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นฟูนะครับ
นราธิวาสปัตตานีสงขลายังเหลืออีกสามจังหวัดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องไปซ้ำเติม
ทำให้น้ำบางจุดยังคงท่วมขังระบายลงสู่ทะเลไม่ทัน
ก็คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราธานีพัทธลุง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่คงได้ยินข่าวนี้นะครับ

โดยเฉพาะใน หก จังหวัดก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านแล้วก็ตากนะครับ
รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง
บางครั้งสามารถที่จะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้
โดยเฉพาะอำเภอจอมทองแล้วก็อำเภอแม่วางนะครับ
สาเหตุนั้นก็เกิดจากการที่พลังงานใต้พื้นพิภพ
จากรอยเลื่อนที่มีชื่อว่าแม่ทาครับมีการสะสมพลังงานออกมา
แล้วก็มีการปลดปล่อยพลังงานตามรอยเลื่อนสาขาต่าง
ปลดปล่อยพลังงานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เพราะว่าหากมีการสะสมพลังงานไว้นานสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
สามารถที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่
แล้วก็สร้างความเสียหายเหมือนครั้งที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายได้นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ